จังหวัดเชียงรายนะครับจับใครได้ล่ะ อืม
ผู้อำนวยการกองคลังของอบตแห่งหนึ่ง เขาทำอะไร ทำอะไร
ขนยาบ้า ขนยาบ้าสองล้านเม็ดครับ เฮ้ย โห
ผอ.กองคลังเลยเหรอ เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ ไม่ทราบ
เป็นอะไรถามก่อน
เป็นเจ้าหน้าที่เหรอ เราเป็นทำงานอะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น เสื้อ เสื้อ อันนี้อะไรครับ ผมถามเบื้องต้นก่อนนี่คืออะไร คืออะไรครับ ยาเสพติดใช่ไหมครับเออเท่าไหร่ครับ ไม่ทราบนะเออแต่รู้ว่าเป็นยา ไม่ทราบครับ
ติดนะเรามากี่คนครับ ผมมาคนเบื่อ

คนเดียว โอ้โห เมื่อกี้

ดูต่อไปเรื่อยเดี๋ยวจะมีให้โอ้โหอีกหลายจุด

เขาคือสิบเอกสุภากรอายุสามสิบสามปี
ตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังของอบตแห่งหนึ่งที่ลบบุรี
แต่ไปโดนจับที่เชียงรายครับนะครับที่อำเภอพานฮะด่านตรวจปูแกง

การจับกลุ่มนะครับเกิดขึ้นหลังจากตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
ขยายผลจากการไปจับผู้หญิงกลุ่มชาติภัณฑ์
คือกลุ่มผู้หญิงกลุ่มนี้มาเปิดโกดังรับจอดรถ
อยู่ที่แม่จันทร์เชียงรายฮะนะครับ
โดยจะมีรถเข้าออกเยอะเหลือเกินรถเข้าออกเยอะเหลือเกิน
มันผิดปกติโดยเฉพาะเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนอย่างนี้
แล้วหลายคันตรวจสอบแล้วพบว่าทะเบียนปลอมนะครับ
ทะเบียนสละบุรีก็ขับเข้าไปในโกดังใช่ไหมนะครับ
แล้วก็จอดรถจอดรถเสร็จปั๊บสักพักก็ขับออกมา
แล้วขับเลี่ยงด่านตรวจบนถนนพหลโยธินที่แม่จันทร์
แล้วใช้เส้นทางเลี่ยงตัวเมืองเชียงรายนะครับ
แต่มาถูกตำรวจสกัดจับได้ที่อำเภอพาน
ขณะจับกลุ่มผู้ต้องหาเมื่อกี้เห็นไหม
นี่คือเป็นชุดข้าราชการภาคสนาม
แล้วนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยต้องแขวนไว้
แขวนไว้ ถ้ามีหมวกวางหมวก แขวนข้างหน้าเลย
ไม่ไม่ปกติเราขับรถเราจะแขวนเสื้อผ้าแล้วแขวนข้างหลังป่ะ
แขวนเบาะหลัง เอ้าเดี๋ยวไม่ชัดนี่เขา
คือเขาแขวนอย่างนี้เขาแขวนหันหน้าทางนี้นะ
คือกะว่าเจ้าหน้าที่ต้องมาตรวจฝั่งนี้ รถกระจกลงปั๊บนะครับ รถกระจกลง
นอกจากจะเห็นชุดที่ใส่อยู่ภาคสนามแล้ว
ยังเหลือบตาไปเห็นชุดข้าราชการที่แขวนเตะตาอยู่อยู่ด้วย
เป็นข้าราชการแบบตะโกนใช่ไหม อ่าใช่
ใช่ถ้ามีหมวกต้องวางหมวกนะไม่รู้ทำไม

แล้วก็ที่เบาะหลังที่กระโปรงหลัง

กระสอบละสองแสนเมตรเป็นเท่าไหร่สองล้านเมตรคุณผู้ชม

ได้รับว่าจ้างมาจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
มาให้ขับรถขนยาเสพติด

ทำมาแล้ว สองครั้งทำครั้งแรก

ก็เริ่มตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานะสิบสองครั้ง
ก็ได้ค่าจ้างคันละแสนห้านะครับ

มารับรถไปใส่ยาบ้าแล้วก็ขับรถมาให้
แล้วก็เขาก็นะครับก็ขับรถออกมาแหละจะ
มุ่งหน้าภาคกลางแหละนะภาคกลางแล้วก็มาจุก

ข้อหาก็คือเป็นข้าราชการของรัฐ
มีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
เพื่อการค้าแล้วก็คุมตัวส่งนะครับ
ตำรวจสพพานดำเนินคดีต่อไปครับ
นี่แหละครับไม่ว่าเขาจะจ้างคุณเท่าไหร่

สองแสน สามแสน สี่แสน
คุณไม่ได้ใช้ตังค์หรอกเพราะคุณจะติดคุกครับ